กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ เจ้าคณะภาคเก้านำศิษยานุศิษย์ร่วมส่งน้ำสังขารหลวงปู่ใหญ่ พระมหาเถระสายพระป่ากรรมฐานศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดโพธิสมภรพระอารามหลวงจังหวัดอุดรธานี หลังละสังขารอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สิริอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี รถพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภา
นำสังขารพระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันศรีจันททีโป หรือหลวงปู่ใหญ่ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าฝ่ายธรรมยุทธ์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ถึงหน้าอุโบสถ วัดโพธิสมภรพระอารามหลวง อำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งมีพระธรรมดิโลกเจ้าคณะภาคเก้า นายสุชัยบุตรสาระ และนายสมหวังพ่วงบางโพรอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำพระภิกษุสงฆ์ศิษยานุศิษย์มารอรับที่หน้าอุโบสถบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า พระธรรมดิโลกเจ้าคณะภาคเก้าได้นำสังขารหลวงปู่ขึ้นไปบนศาลาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาเพื่อประกอบพิธีคารวะและส่งน้ำสังขาร
นายสุชัยบุตรสาระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า วันนี้จากการประชุมคณะสงฆ์และคารวาสเพื่อเตรียมความพร้อมงานทั้งหมด
ซึ่งทางฝ่ายสงฆ์ได้แจ้งขั้นตอนไปยังมหาเถรสมาคมและสำนักพระราชวังแล้ว
เพื่อขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและโกรธ
สำหรับหลวงปู่ใหญ่ถือว่าเป็นพระห้าแผ่นดินนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่บ้านโนนทัน ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองขอนแก่น
และบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ วัดโพสีจังหวัดขอนแก่น
เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดศรีจันทราวาสจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพัน
ได้รับนามฉายาว่าจันททีโป อันมีความหมายเป็นมงคลว่า ผู้มีแสงสว่างเจิดจ้าดั่งจันเพ็ญ